พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะคือคุณครู๓คนพาเด็กนักเรียน๗คนซึ่งเป็นเด็กออทิสติกเนี่ยนะคะพาไปศึกษาธรรมชาติบนเขาในป่าปรากฏว่าไป๑๐ตอนลงป่ามาเนี่ยนะคะนัดเจอกันคือ๕โมงเย็นปรากฏว่าไป๑๐กลับมา๘ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันค้นหานะคะสุดท้ายทั้งคร
รูและน้องคนนี้เนี่ยน้องอาตอมวัยแปดขวบ

ภาพแบบนี้ค่ะ

ลูกลูกดีมากเลย เดินค่อยๆเดินลงมาค่ะพี่บอล ตอมกำลังใจ
ดีมากครับแข็งแรงมากเลยเยี่ยมมากเลย สุดยอด ค่ะ ค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะฝากบอก

สบายดี ตอบแข็งแรงเนาะกำลังใจดีครับตอบกำลังใจดี
ได้ไม่ได้หลงไม่ได้หลง ขอบคุณนะครับ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก
เข้าใจหัวอก
แม่นะ ใจไม่ดีใช่ แล้วน้องนะ ด้วยความไร้เดียงสานะ
แล้วน้องป่วยเป็นเด็กออทิสติกของโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้พอดีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บอกไหมคะว่านัดกันที่จุดนัดพบเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกา
โมงเย็นทุกคนเดินมาครบแปดคนหายไปสองคน

เวลาที่นัดพบกันเนี่ยนะคะ ใช่นี่แหละ สามสี่ชั่วโมงเนาะ
ค่ะน้ำตาที่หลั่งออกมาเนี่ยคือน้ำตาของความดีใจของ
พ่อคุณแม่นะคะเห็นไหมคะไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ
เด็กที่หายไปเนี่ยชื่อว่าน้องอาตอมเป็นเด็กชายวัยแปดขวบค่ะ
แล้วน้องป่วยเป็นเด็กออทิสติกของโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้พอดีพอดีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หลังจากที่ครูพาขึ้นดอยเพื่อไปศึกษาธรรมชาติแล้วก็หายตัวไปเป็นเวลาหลาย
ชั่วโมงอยู่นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันระดมกำลังตามหาอยู่นานหลาย
ชั่วโมงค่ะจู่น้องอาตอมกับครูพี่เลี้ยงเดินกลับมาท่าม
กลางความดีใจของทุกคนปกติเนี่ยเวลาเราได้ยินข่าวหลงป่าหลงเขาเนี่ยคือหาย
ไปเป็นวันถูกไหมคะแล้วก็พบเป็นศพ
แล้วน้องป่วยเป็นเด็กออทิสติกของโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้พอดีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แต่เราไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะคะพูดถึงเคสก่อนก่อนนะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดจากว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาพา
น้องนักเรียนออทิสติกทั้งหมดเจ็ดคน

เพื่อศึกษาเส้นทางตามธรรมชาติ
ตำบลช้างเผือกอำเภอเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ต้องกลับมาที่จุดนัดพบบริเวณศูนย์พุทธธรรมน่องห่อในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ตอนกลับมาเวลานัดเนี่ยมากันแปดคนเท่านั้นนะคะ
คือครูสองคนแล้วก็นักเรียนหกคน
ขาดไปอีกสองคนก็คือน้องอาตอมกับคุณครูสารินีเอื้อกิติกุล
ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้ด้วย

ทุกคนคาดว่าน่าจะเดินหลงป่าแล้วพยายามโทรหาคุณครูสารินีเนี่ย
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันระดมค้นหานะคะ

จนกระทั่งสักเกือบสี่ทุ่มและสามทุ่มห้าสิบนาที
น้องอาตอมกับครูสารินีเนี่ยเดินออกมาจากป่าอย่างปลอดภัยนะคะ
ท่ามกลางเสียงปรบมือแล้วก็ความดีใจของเจ้าหน้าที่
คุณครูสารดีบอกว่าที่ลงมาช้าไม่ใช่หลงป่านะคุณ

ครูสารินีบอกว่าที่ลงมาช้าเพราะระหว่างเส้นทางที่ทุกคนเดินลงมา
มันปกติแต่มีเพียงน้องอาตอมเนี่ยน้องเจ็บขา
ครูก็เลยค่อยพยุงลงมาแล้วก็แวะพักระหว่างทาง

ก็เลยทำให้ช้ากว่าปกตินะคะ
ไม่ได้หลงป่าแต่อย่างใดและที่สำคัญมือถือที่ติดต่อไม่ได้
ก็เพราะแบตหมดด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันตักเตือนคุณครู
ว่าถ้าเกิดว่าจะพานักเรียนขึ้นไปในป่าบนเขาเนี่ย
ควรที่จะแจ้งฝ่ายปกครองในพื้นที่รวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยาน
ที่รับผิดชอบให้รับทราบซะก่อนอันนี้จริงนะคะ

ที่เขามีความชำนาญช่วยเหลือดูแลแล้วก็
คือก็ไม่รู้นะไปขึ้นเองเนี่ย
ไปกันเองเนี่ยอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้นะคะ

การช่วยเหลือก็จะได้ทันท่วงทีด้วย

คุณครูก็เลยพาเดินพาพักไปเรื่อยนะครับ
ข่าวนี้มีอุทหรณ์หลายอย่างนะ
หนึ่งการเลือกกิจกรรมที่จะให้เหมาะสมกับเด็กและเด็กพิเศษ
อีกอันหนึ่งคือถ้าจะไปไหนแบบนี้
คุณครูพวกแบตเตอรี่สำรองหรืออะไรแบบนี้
ต้องมีต้องพาไปเพราะคุณดูลูกเขาอยู่อีกหลายคน

คือต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบให้รับทราบ
งั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์เหมือนหมูป่า
จำได้ไหมคะที่เข้าไปติดถ้ำ นะครับ